คุณผู้ชมร้อนกันหรือเปล่าคะ ถ้าร้อนเนี่ยก็ต้องไปหาอะไรกินดับร้อนกันหน่อยนะคะ ร้อน
ที่จังหวัดสุโขทัยมีไอติมโบราณที่ขายดีแล้วก็ราคาประหยัดมาแนะนำคุณผู้ชม
ไม่ต้องรอช้าไปดูกันเลยนะจ๊ะว่าเป็นที่ไหนค่ะนี่เลย โอ้นี่หวานเย็นโบราณ
ชอบมากเลย เขย่าเขย่าเขย่าหน่อยนะเป็นไอติมโบราณของลุงอ้วน
นายเล็กอรุณปิตินั่นเองขายอยู่ที่บริเวณตลาดวงเวียนเทวดาดิต
พินในตลาดสดสวรรคโลกนะ คุณลุงขายแบบเนี้ย นี่นี่นี่
คือมีทั้งลูกค้าประจำมีทั้งลูกค้าขาจรแวะเวียนซื้อ
บางทีซื้อนี่ก็ซื้อไปเป็นถุงแบบนี้เลยขายราคาแท่งละสามบาท
มีอีกแบบหนึ่งไอติมตัดก้อนแบบนี้นี่ก้อนละห้าบาทนะจ๊ะ
ลองนึกไปย้อนกลับไปนะคุณผู้ชมเคยทานไหมแบบนี้
ไอติมตัดก้อนแบบนี้เออเนี่ยทิ่มไม้ลงไปตัดมาแล้วก็จะเอา
มันเข้มข้นมาก เลยนะ ไม้เนี่ยทิ่ม แล้วก็ตัดกึ๊บกึ๊บเป็นแท่งเป็นแท่งสี่เหลี่ยมแบบเนี้ย เออ ค่ะ
มีช้างเผือกไอติมก็มีไอติมเผือกเหมือนกันนะ ใช่ครับ
แล้วก็มีหลากหลายรสชาติเหมือนกันใครเห็นแล้วอยากจะอุดหนุนคุณลุง
สนับสนุนส่งเสริมหรืออยากกินไอติมดับร้อน
ติดต่อลุงได้นะขึ้นหมายเลขให้กับคุณผู้ชม ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด หก หก ศูนย์ เก้า สี่
ไอติมโบราณลุงอ้วนที่สุโขทัยจ้า โอ้ น่ากินจังเลยอะ
ร้อนแบบนี้นะนึกถึงเวลาแบบว่าเดินแล้วก็เจอไอติม
มันจะแบบต้องซื้อต้องกินแต่ว่าคือเขาก็มีวิธีที่ทำให้มันแบบแข็งตัวได้นาน
อันนี้น่าสนใจเพราะว่าดิฉันเคยทำขายตอนเด็กก็คือในน้ำแข็งต้องใส่เกลือลง
แล้วก็เขย่า ตักมากินกัดครับ
เสียวฟัน รักษารากฟันก่อนคุณนะคะ